ทีนี้เขาก็ต้องไปขอฟงขอฝนกัน
ซึ่งวิธีการขอฝนแต่ละที่แต่ละจุดแต่ละทาง

วันนี้รวบรวมมาให้ดูไปดูกันเลย
สำหรับการขอฝนถือเป็นประเพณีและพิธีกรรมที่มีมาอย่างยาวนาน
เกี่ยวกับสังคมเกษตรกรรมที่มีอยู่ในหลายชนชาติ

สำหรับในประเทศไทยนั้นมีหลายประเพณี
และหลายความเชื่อเกี่ยวกับการขอฝน
วันนี้เราจึงขอรวบรวมพิธีการขอฝนในแต่ละภาคพื้นที่มาฝากกัน
มีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย
เริ่มที่พิธีขอฝนด้วยการแห่นางแมว
ประเพณีแห่นางแมวถือเป็นความเชื่อเกี่ยวกับพิธีขอฝนของชาวอีสาน
โดยเชื่อว่าเหตุที่ฝนไม่ตกมีหลายประการ
เช่นเกิดจากดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง
ประชาชนชาวเมืองหย่อนในศิลธรรม
ผู้ปกครองไม่อยู่ในทศพิษราชธรรมเป็นต้น
ด้วยเหตุนี้ชาวอีสานจึงต้องทำพิธีอ้อนวอนขอฝน
และการใช้แมวเป็นตัวประกอบสำคัญในการขอฝน
ก็เพราะเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่กลัวฝน
ถ้าฝนตกแมวก็จะร้องทันที
คนโบราณจึงถือเอาเคล็ดที่ว่า
ถ้าแมวร้องแสดงว่าฝนกำลังจะตก

ชาวบ้านก็จะร่วมกันร้องรำทำเพลง
ตีเกราะเคาะไม้รวมถึงร่วมกันสาดน้ำ
และทำให้แมวร้องให้มากที่สุด
เพื่อให้เกิดผลตามที่หวังไว้นั่นเอง
ต่อกันที่พิธีขอฝนด้วยบังไฟจิ๋ว

ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน

รวมประกอบพิธีบวงสวงเจ้าปู่หอเหนือ
โดยจัดสำหรับเครื่องเส้นสวง

พร้อมจุดทูปเทียนบูชาตามความเชื่อ
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
จากนั้นก็มีการตั้งขบวนแห่

ไปรอบสารปู่หอเหนือสามรอบ
ก่อนนำไปจุดให้บ้างไฟพุ่งทะยานขึ้นฟ้า

ซึ่งเป็นเทวดาแห่งฝนว่า
ให้บันดาลฝนให้ตกตามฤดูกาล

ในช่วงก่อนฤดูธรรมนาเป็นประจำทุกปี
ไปต่อที่พิธีขอฝนด้วยการแห่ช้างเผือก
ชาวบ้านรวมกันแห่ช้างเผือก
หรือช้างปัจจัยนาคไปตามถนน

พร้อมกับตีของกลองชิงฉาบ

เจ้าอาวาสวัดแม่นาเรือกล่าวว่า
ชาวบ้านและกลุ่มผู้สูงอายุได้ร่วมกันประดิษฐ์ช้างเผือกที่ทำสมมุติขึ้นมา
เพื่อใช้ในการแห่ไปตามถนนรอบหมู่บ้าน
และทำพิธีสวดขอฝนกับเจ้าพ่อขุนน้ำ
ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันมาตั้งแต่โบราณ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
พิธีนี้ถือเป็นพิธีโบราณกว่าหนึ่งร้อยปี
ของชาวบ้านวัดเขาพระจังหวัดสุพรรณบุรี

จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
และเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวบ้าน
ซึ่งพิธีนี้มักจะมีในวันขึ้นแปดถึงเก้าค่ำเดือนเจ็ด
โดยการทำพิธีชาวบ้านก็จะทำการตั้งแท่นบูชากลางแจ้ง
พร้อมนำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปองค์เทพสมุทรวางกับพื้น
จากนั้นก็จะนำปลาช่อนใส่กระมังวางอยู่เคียงข้างกัน
และนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดขอฝนและก็ทำบุญเลี้ยงพระ

ชาวบ้านก็จะทำการแห่ปลาช่อน
โดยในขบวนแห่ก็จะร่วมกันรำแคนหนึ่งเพลง
อย่างสนุกสนานคึกครื้น

จากนั้นก็จะนำปลาช่อนลงไปปล่อยที่บ่อน้ำ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี และสุดท้ายไปกันที่จังหวัด
เพชรบูรณ์กับพิธีขอฝนด้วยการปั้นหุ่นร่วมเพศ
การปั้นหุ่นร่วมเพศเพื่อเป็นการขอฝนยามแห้งแรง
ถือเป็นประเพณีโบราณที่ทำสืบทอดกันมานานแล้วกว่าร้อยปี
สำหรับการปั้นหุ่นจะนำเอาดินเหนียวจากทุ่งนา

โดยตั้งชื่อว่านายเมฆ
ส่วนหุ่นผู้หญิงตั้งชื่อว่านางฝน
และหุ่นผู้ชายที่นั่งดูตั้งชื่อว่านายหมอก
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการทำภาพประจานต่อสายตาผู้คนที่ผ่านไปมา

และเทวดาทนดูไม่ได้
จึงโดนบันดาลให้ฝนตกลงมา

ให้ละลายหายไปนั่นเอง
เอาจริงนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

บางพื้นที่ไงทำพิธีแล้วก็มีฝนตกต้องตามฤดูการลงมา

นำมาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละท้องที่

หรือว่ามีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไปด้วย